รางคู่จิระขอนแก่นที่จังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงเขาบอกว่าได้รับผลกระทบ
ก็เลยเตรียมล่ารายชื่อนะคะเพื่อที่จะให้การรถไฟแห่งประเทศไทยช่วยแก้ปัญหากันหน่อย
ชาวบ้านในอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาตั้งโต๊ะรวบรวมรายชื่อ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างทางทางลอดรถไฟรางคู่จิระขอนแก่น
บริเวณชุมชนดอนขุนสนิทที่ออกแบบมาไม่เหมาะสมกับการใช้งานจริง
เพราะว่าถ้าหากเกิดฝนตกแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้จะมีน้ำท่วมขังใช้งานไม่ได้
บรรยากาศของการตั้งโต๊ะก็คึกคักนะคะมีชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบมาลงชื่อกันเป็นจำนวนมาก
โดยหนึ่งในนั้นก็คือนางนวรัฐก่อสูงเนินเป็นแม่ค้าขายน้ำ
ที่ต้องใช้รถจักรยานยนต์สามล้อพ่วงข้างเป็นภาษณะในการขาย
เธอบอกว่าถ้ามีการเปิดใช้งานทางลอดใต้รางรถไฟรางคู่นี้
ตัวเธอเองและชาวบ้านได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากแน่นอน
เพราะว่าต้องใช้รถสามล้อพ่วงข้างนี้ค่ะขับขี่ตระเวนไปขายตามที่ต่าง
ซึ่งด้วยน้ำหนักของรถที่มันมากอยู่แล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถขับลอดหรือขับขึ้นสะพานได้
เพราะไอ้ตัวทางลอดนี่นะคะคุณผู้ชมมันจะมีความลาดชันแล้วก็มีความแคบมาก
รวมไปถึงขณะก่อสร้างเนี่ยถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อ
ทำให้ช่วงล่างของรถของชาวบ้านเนี่ยพังกันไปหลายรายแล้ว
นอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องฝุ่นละอองจากการก่อสร้างโครงการนี้ด้วยค่ะ
ใหญ่ก็เพิ่งจะมีการเคลื่อนไหวไปเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมด้วยเป็นการเรียกร้อง
ให้การรถไฟแห่งประเทศไทยมาแก้ปัญหานี้แล้ววันนั้นค่ะก็มีตัวแทนจากการรถไฟ
เข้ามารับฟังปัญหาแล้วก็รับปากว่า
จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้กับชาวบ้าน
แต่แล้ววันเวลาผ่านไปกว่าหนึ่งสัปดาห์
ชาวบ้านบอกว่าตอนนี้ไม่ได้มีวี่แวว
ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรจากฝั่งผู้รับผิดชอบเลย

การรถไฟอาจจะไม่ได้มีการปรับปรุงแก้ไข

เพราะว่าถ้านับถอยหลังแล้วอีกไม่กี่เดือนค่ะ

ชาวบ้านก็เลยต้องออกมาร่วมกันล่ารายชื่ออีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่จะเสนอให้ทางการรถไฟเร่งแก้ปัญหาให้หน่อยค่ะ